เราก็รู้สึกว่าน้องเทนนิสสร้างความสุขให้กับคนไทย

แล้วก็คุยกันในทีมข่าวว่าเอ๊ะคือน้องเทนนิสเนี่ยชอบดาราคนไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า

แล้วก็แบบโอ้โหให้กำลังใจน้อง

เป็นขวัญใจที่น้องเทนนิสคือแบบเลิฟมาก

นี่ค่ะคุณซันนี่สุวรรณเมธานนท์น้องสกายวงระวีนะคะ ครับ
น้องเทนนิสปลื้มนะคะ คือตอนที่น้องเนี่ยไปคว้าเหรียญทองซีเกมจากฟิลิปปินส์ปี สองพันสิบเก้า ครับ
คุณซันนี่เนี่ยก็อัดคลิปแสดงความยินดีแล้วน้องเทนนิสก็เอาไปโพสต์ไอจี อืม
สกายเมื่อปีที่แล้วก็อัดคลิปเชียร์พี่เทนนิสนะคะ
น้องเทนนิสก็โพสต์คลิปลงไอจีเหมือนกันนี่ค่ะเดี๋ยวลองดูหน่อยนะคะ
สวัสดีครับน้องเทนนิสนะครับผมก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับเหรียญทองซีเกมนะครับผม
ไม่รู้ว่าเตะหน้าเขาหลับหรือเปล่าแต่ก็ชนะนะครับผมก็ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วย

เย่หนึ่งเหรียญทอง ครับ สวัสดีครับพี่เทนนิสน้องสกายนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้พี่เทนนิสนะครับสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ครับ
ยินดีด้วยมากๆนะครับสำหรับเหรียญทองโอลิมปิกเหรียญแรกของพี่เทนนิสนะครับ
ก็พี่เทนนิสเก่งมากๆนะครับ ผมได้ดูไลฟ์อยู่ สิบ วินาทีสุดท้ายเนี่ย
คือเป็นอะไรที่ลุ้นระทึกมากๆครับแทบจะลุกขึ้นมาเตะด้วยเลย
ครับก็อยากจะขอบคุณพี่เทนนิสมากๆนะครับครับ
เพราะผม รู้สึกว่ามันเป็นเหมือนความสุขไม่กี่อย่างของคนไทยในช่วงเวลานี้นะครับ
ครับขอบคุณมากจริงๆครับ แล้วก็ผมได้ข่าวมาว่าพี่เทนนิสเนี่ยเอ่อ
อยากทานอะไรหลาย ๆ อย่างมากนะครับ กลับมาไทยก็เตรียมตัวสั่ง Delivery มาทานกินให้เต็มที่เลยนะครับ
ไว้เจอกันครับ ยินดีด้วยอีกครั้งครับ ชัยโย ชัยโย ชัยโย
นี่นะคะก็ฝากถึงน้องเทนนิสด้วยนะคะเราก็จะพยายามแบบอยากมอบความสุขให้น้องเขาบ้าง
เดี๋ยวจะเอาคลิปของสกายส่งให้น้อง เดี๋ยวให้ทีมข่าวเราส่งไปให้น้องเทนนิสนะครับ ส่งให้น้องดูค่ะ
คือน้องเทนนิสเนี่ยวันนี้นักข่าวก็ไปถามอยู่บอกว่าเออมีคนรู้ใจหรือยัง
ตอนนี้คือ มุ่งมั่นเรื่องของกีฬาก่อนเรื่องของรับราชการทำงานก่อนนะครับ มุ่งมั่น